บุฟเฟ่กฎของบุฟเฟ่คือทานให้หมดใช่ไหมคะ
แต่ร้านนี้ค่ะเป็นบุฟเฟ่ที่บอกว่าถ้าทานไม่หมด
เอากลับบ้านได้แต่คิดค่าหอนะ เขาก็ทำแบบนี้ค่ะ อ่า
ลูกค้าโต๊ะนี้ค่ะหลังจากที่ทานแล้วเนี่ยนะคะ
เรียกเช็คบินมาเก็บเงินปรากฏว่าพนักงานของร้านเนี่ยนะ
บอกว่าท่านกินไม่หมดนะคะหนึ่งท่านเลือกเอาว่าต้องจ่ายค่าปรับ
ที่ทานไม่หมดหรือสองท่านเอากลับบ้านแต่คิดค่าห่อนะ
อืม ลูกค้ากลุ่มนี้ทำไงคะเทอาหารลงบนโต๊ะเลยจ้ะ โอ้
นะคะสุดท้ายเจ้าของร้านต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่อง
เห็นบอกว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามาข่มขู่ด้วยนะ อ่า
ตอนนี้เจ้าของร้านเอาทั้งคลิปเสียงโทรศัพท์ทั้งคลิปนี้แหละค่ะ
ไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะปักหมุดให้หน่อย
ร้านนี้อยู่ตรงไหนร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างอาหารญี่ปุ่น
ย่านบางซื่อกรุงเทพโพสต์ภาพนี้นะคะ
ลูกค้าห้าคนมาทานอาหารที่ร้านแล้วเทอาหารลงบนโต๊ะ
ทางร้านโพสต์คลิปนี้พร้อมกับข้อความระบุบอกว่า
ลูกค้ากลุ่มนี้มาทานอาหารพอเรียกเช็คบินปรากฏว่าอาหารที่กินไม่หมด
พนักงานร้านก็เลยแจ้งว่าต้องเสียเงินค่าปรับคือกินไม่หมด
แต่ทางร้านมีบริการห่อกลับบ้านให้กับลูกค้านะ
ก็เลยทำให้ลูกค้าผู้ชายในกลุ่มไม่พอใจเทกุ้งดองน้ำปลาทิ้งลงบนโต๊ะ
แล้วพูดข่มขู่พนักงานบอกว่าพอเทแล้วนะบอกอะงั้นมึงกินสิเนี่ย
โพสต์ยาวแบบนี้ก๊อฟอ่านออกไหม อืมโอ้โหเยอะมากอะ
โพสต์ยาวแต่ว่าสรุปสั้นให้เออเล่าละเอียดยิบเลยค่ะนะฮะ
นี่โพสต์ของทางร้านนะคะ หลังจากเทแล้วพูดบอกว่าให้พนักงานกิน
พนักงานไม่โตเถียงใดทั้งสิ้นแต่ไปหยิบที่คีบ
คีบกุ้งที่อยู่บนโต๊ะที่ลูกค้าเทใส่ห่อแล้วก็คิดเงินค่าห่อ
ทำให้ลูกค้าชายเนี่ยยิ่งไม่พอใจไปอีกค่ะเดินไปต่อว่าเหมือนลักษณะจะหาเรื่อง
ก่อนที่เพื่อนของผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะเข้ามาช่วยกันห้ามปรามไว้นะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ภาพนี้ถูกแชร์ออกไปทางร้านก็มีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนแรกโทรมาเจรจาก่อนนะฮะแล้วเจรจาเจรจาเสร็จปุ๊บข่มขู่บอกว่า
ให้ทางร้านเนี่ยคือเนี่ยอยากให้เด็กพนักงานคนนั้นลาออก

นั่นแหละเป็นเบอร์ปลายสายที่โทรมานะคะ
ล่าสุดค่ะทางร้านเอาคลิปเสียงที่ถูกคมขู่กับคลิปกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่ไปแจ้งความแล้วนะคะ
ผมเนี่ยนะเด็กมันชอบกินใช่ไหมลูกเวลาลูกไปแล้วบอกตักน้อยนะลูกตักเดี๋ยวเติมได้
คือถ้าเหลือแล้วคือตังค์มีจ่ายแต่ที่มากกว่าการมีตังค์จ่ายคืออาย
อายพนักงานอายโต๊ะข้างเขา เขาจะมองว่าไม่มีอารยะ
คือไอ้ร้านปิ้งย่างอย่างนี้เราก็สั่งตลอดอยู่แล้วอะเนาะหมดแล้วก็สั่งใหม่สั่งใหม่อย่ารีบไปสั่งเยอะ

บางทีนะอิ่มเกือบตายแล้วนะแต่ลูกกินเหลือเราต้องกินให้หมดอายเขา ช่วยกัน